จะยังไม่รู้ว่ายุบสภาวันไหนนะคุณผู้ชม
แต่ตอนนี้หลายภาคการเมืองเขามีการขยับขยาย
มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจแล้วจะได้ใช้ประกอบการตัดสินใจ

ที่พรรคเพื่อไทยเปิดตัวคุณเศรษฐาทวีสินครับ
เป็นประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
ก็คือคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารนั่นเอง
ทีนี้นักข่าวเนี่ยไปดักรอ
นอกจากดักรอคุณเศรษฐาแล้ว ดักรอพลเอกประยุทธ์ ค่ะ
เอาเรื่องนี้ไปถามพลเอกประยุทธ์

แล้วเขาเด่นตรงไหนอะ โทษนะครับ ไม่ใช่ ที่เขาเสนอกันมาเขาเด่นตรงเก่งตรงไหนเขาเด่นตรงไหนกัน เขาทำอะไรเขาทำอะไรกิจกรรม
ใจยัง เออเป็นของประเทศ

และการทำงานมันมีระบบมีขั้นตอนเยอะแยะไปหมด

มันไปไม่ได้มันติดกฎหมายก็ไปไม่ได้

คุณอุ้งท่านก็ทำมาได้ดีแล้วนะครับ

มีขีดจำกัดในการที่จะลงพื้นที่บ้างนะครับ
ในส่วนตัวผมเองก็พร้อมที่จะช่วยนะครับในในลักษณะที่ตัวเองถนัด
อย่าเพิ่งไปถึงขั้นนั้นเลยครับเอาเอาทีละขั้นทีละตอนก่อนดีกว่า

นะครับเป็นความเห็นของพลเอกประยุทธ์จันโอชาจากรวมไทยสร้างชาตินะ
แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยคุณเศรษฐาทวีสินครับ ที่มีการเปิดตัวเป็นประธานที่ปรึกษา
คุณเศรษฐาก็บอกอย่าเพิ่งไปพูดเรื่องนั้นเลย
หลักๆคือมาเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณอุ๊งอิ๊งนั่นเองครับ ค่ะ
แล้วมีคำพูดของพลเอกประยุทธ์ที่บอกว่าประเทศไม่ใช่ธุรกิจของครอบครัวใด
ครอบครัวหนึ่ง ก็กลายเป็นไวรัลเลยนะเมื่อวานเนี้ย ใช่
แล้วพอไปถามคุณเศรษฐาทวีสินว่า คุณเศรษฐาเนี่ยพลเอกประยุทธ์พูดถึงแบบนี้นะ
พูดถึงคุณแบบนี้แล้วก็บอกว่าประเทศชาติไม่ใช่ธุรกิจ
คุณเศรษฐาตอบยังไงฟังกันครับ สัมภาษณ์ว่าคุณเศรษฐาเป็นนักธุรกิจเขาบอกว่าประเทศชาติไม่ใช่ธุรกิจตรงนี้มองอย่างไรบ้างคะว่าถ้าพลเอกประยุทธ์วิจารณ์ท่านเศรษฐาค่ะ ท่านท่านเองท่านเป็นผู้ใหญ่นะครับท่าน
ท่านท่านท่านท่านพูดอะไรเนี่ยเราผมเองผมก็มีวัยวุฒิน้อยกว่าท่านนะครับและประสบการณ์ก็น้อยก็น้อยกว่าท่านผมคิดว่าท่านพูดอะไรมาเราผมผมผมผมก็ต้องฟังนะครับก็ก็ก็ ก็ฟังนะครับ นี่แหละครับเราก็ได้เห็นละการตอบของสองคน
จากสองพรรคนะครับก็พิจารณากันเอาเองฮะ ค่ะ